ดีแล้ว อะไรอะ เสื้อมุ้งไง เออ คุณใส่เสื้ออะไรฮะ โอ้โห โชว์เต็มๆนะ เซ็กซี่มากเซ็กซี่มาก เซ็กซี่ไหมคะ
ทุกวันนี้เธอทำไมชอบมาดูการเสื้อผ้าหน้าผม อยากใส่เหรอ อยากใส่เหรอ ดูปึ๊กมาก อยากใส่ สวย
ให้วันหนึ่งฉันจะให้เธอจับแต่งตัวอย่างนี้เอาไหม รวย

ฉันเขียนว่าฟรีดอมแปลว่าอิสระ อิสระ
เพราะว่าวันนี้ที่ออสเตรเลียเขาประกาศว่าผู้ชายกับผู้ชายแต่งงานกันได้แล้วไง

เพศไหน ถูกกฎหมายแล้ว ถูกกฎหมายแล้ว

เชื่อไหมพอพอทำอะไรได้อย่างนี้ไม่หนุกแล้วไม่เซ็งอะ ไม่ปันแต่

รวบหนุ่มจีนคาสุวรรณภูมินะครับ

ฉันจะล้วงจะอะไรมันก็

เขาจะได้ไม่ต้องตัดภาพมาทัก อย่างนี้ แก๊งนอน

คือวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะทางเจ้าหน้าที่ศุลกากร
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะตำรวจสพท่ากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ย
เขาได้มีการไปจับกลุ่มนะฮะในเชนฮองเซนอายุ สามสิบเจ็ด ปี เป็นคนจีนนะคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ไปจับอีกคนนึงนะคนนี้สำคัญมากนะ

เป็นนายนิกรวงพระจันทร์อายุสี่สิบสองปีคุณพระดำรู้ไหมเป็นใคร

เป็นเจ้าหน้าที่ด่านกักกันพืชสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประจำท่ากัศยาน

ไปมีส่วนนะฮะเกี่ยวข้องกับนอแร็ดสิบสี่ชิ้น
น้ำหนักเนี่ย สิบเอ็ดจุดหนึ่งหก กิโลกรัม

มูลค่า ห้าสิบห้า ล้านบาท

เออห้าสิบห้าล้านบาทนะฮะไปจับได้ที่อาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะ
หลังจากนั้นก็ได้มีการขยายผลอีกนะฮะก็มีการไปจับกลุ่มอีกคนนึงนะครับ
เป็นนายเบควันหัวนะฮะเป็นชาวเวียดนามอายุห้าสิบสามปี
พร้อมกับเงินสดอีกหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ
เพราะว่าเขามีการขยายผลไปว่าในเบคเนี่ยเป็นคนจ้างไปนะครับ
หลังจากนั้นเองนะครับก็ได้มีการไปสอบปากคำกันเกิดขึ้นนะครับ

ในเซ็นเนี่ยก็ได้มีการสารภาพบอกว่าได้รับจ้างจากชายผิวดำที่ประเทศแอฟริกาใต้เนี่ย
ให้มาส่งนอแร็ดที่ประเทศไทยได้ค่าจ้างเนี่ยนะฮะเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
พอมาถึงประเทศไทยแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คนไทยเนี่ย
มารับนะฮะแล้วก็นำนอแร็ดออกไป

ส่วนในเบควันหัวก็สารภาพบอกว่าตนทำงานอยู่ที่ประเทศลาวนะครับ
แล้วก็มีคนมาจ้างให้มาเอาของที่สมุทรปลาการ
พอขับรถมาจากร้อยเอ็ดได้ค่าจ้างเนี่ยหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะฮะ

ผู้ว่าจ้างบอกว่าจะเอามามอบให้กับคนที่เอาของเนี่ย

นอแร็ดเนี่ยถือว่าเป็นวัตถุที่แพงที่สุดในโลกนะฮะ
ติดอันดับ สิบสอง วัตถุที่แพงในโลก
ก็ตกประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทต่อหนึ่งกรัม

ต่อหนึ่งกรัมที่ราคาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันอยู่เนี่ยที่ตอนนี้
นอแร็ดเนี่ยมีค่ามากกว่าทองคำว่ะพี่

ประโยชน์ของมันที่ต้องแพงขนาดนี้
วิธีการของเขาคืออะไรรู้ไหมที่เอาเข้ามา

มาจากเมืองโจฮันเนสเบิร์กนะฮะที่แอฟริกาใต้
แล้วก็มาลงเครื่องที่ประเทศไทยเนี่ยมาที่สุวรรณภูมิ
หลังจากนั้นก็มีการเข็นรถสัมภาระนะฮะ
ใส่กระเป๋าสะพายมีนอรัฐสิบสี่ชิ้น

เป็นห้องทำงานของเจ้าหน้าที่กักกันพืช

ก็คือในนิกรวงพระจันทร์เนี่ยรออยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะฮะ
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ประจำท่ากาศยานสุวรรณภูมินั่นเองนั่นแหละ
หลังจากนั้นนะฮะก็เข้าไปเสร็จแล้วก็เดินออกมา
พอเดินมาปรากฏว่าไอ้ถุงที่เดินเข้าไปเนี่ยหายไปแล้วนะครับ

ใช่คือปรากฏว่าเจ้า หน้าที่ ก็แสดงตัวจับเลยแต่คนนี้ที่โดนจับเนี่ย
พอเข้าไปในห้องนี้ปรากฏว่านอแรดเนี่ยไปอยู่ในลิ้นชักของเนี่ย

ในลิ้นชักก็คือเจ้าหน้าที่เป็นคนเก็บไว้ให้ สิบสี่ สิบสี่

พี่หนุ่มรู้ไหมว่านอแร็ดหนึ่งชีวิตเนี่ยราคาสูงประมาณเท่าไหร่

ก็คือกิโลกรัมหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งของนอแร็ดนะสองล้านบาท

หมายถึงว่าชีวิตของแร็ดหนึ่งตัว
อาจจะมีราคาถึงแปดถึงสิบล้านบาท
ตลาดคือทำยาที่เมืองจีน

ส่วนใหญ่จะอยู่ทางการแพทย์ในในใน
ในในแถบเอเชียทั้งหมดเนี่ยนะครับ

ให้ผลทางการรักษาของอาการบางประเภท

เป็นสินค้าที่คนต้องการสูง

ให้เกิดกระบวนการการล่าแรดข้ามชาติด้วย
อะไรติดอยู่บน อะไรติดบนหัวนั่น อ๋อนึกว่านอ ไหน อ๋อทุเรศอุ้ยนึกว่าถ้ามุดนอแรดฉันมีมูลค่าขนาดนั้น
คือทางการแพทย์เขาบอกว่ามันไม่จริงหรอกเพราะแรด

ขนที่อัดแน่นจนกระทั่งจนกระทั่งแข็ง
เหมือนเหมือนกระดูกเลยแล้วก็เป็นอาวุธของแรดมันมีชีวิตอยู่ได้โดยการใช้นอนเนี่ยขุดหาอาหาร
ก็ต่อสู้กับศัตรู ไปฆ่ามันแล้วเอามาทำอะไร
ทองคำนะทองคำนะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาทต่อกรัม นอแรดนอแรด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทต่อกรัม
แพงกว่าทองอะ ก็ใช่ไง โอเคคุณ เงินเข้ามดดำเงินเข้า ส่วนคุณตูนคุณตูนค่ะเดี๋ยวไปดูคุณตูนกันนะคะ
วันนี้วันที่สิบสี่เมื่อวานเนี่ย

คุณตูนเนี่ยพร้อมทีมงานเก้าคนละเก้าก็วิ่งถึงสาระอเนกประสงค์ที่
บ้านคลองศรีนวลอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรแล้ว

ตอนนี้วิ่งเช้าเนี่ยจะดีกว่าไปวิ่งตอนเช้าที่มีแดด

ระยะทางแรกระยะเริ่มแรกเลยนะคะ ยี่สิบสอง กิโลเมตรตลอดทางนะคะ

สมทบเข้าโครงการเก้าคนละเก้าเพื่อโรงพยาบาลสิบเอ็ดแห่ง

โดยบอกว่าชาวกำแพงเพชรสุดยอดมากที่ทำ
ที่ให้กำลังใจอย่างล้นหลามตลอดระยะทางที่วิ่งผ่านค่ะ

อัน อันชัยพล อ่าบิ๊กแล้วก็ใคร

แล้วก็มะนาวแล้วน้องสานะคะส่วน

แล้วก็มีคุณโน๊ตอุดมเข้าไปขึ้นหลังคารถทอล์กโชว์เลยนะตอนเช้า

คุณตูนก็ถามมาอยู่ตึกเดียวกันหรือเปล่าเพราะเห็นชอบพูดเหลือเกิน
เราคนแกมมี่นู่นนี่คุณไม่ไปเหรอ?

วันก่อนจะมีโอกาสเจอบอดี้แลม ฉันทำ พูดอย่างนี้เดี๋ยว
ทำไมเธอไม่ไปวิ่งกับน้องพี่มดเราต้องรู้จักสังขารเรา
เขาไปแล้วช่วงหนึ่งช่วงเช้า ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ รู้สึกชัดจะไปพี่ชัดจะไป อะไรอย่างเงี้ย

เขาก็บอกว่าถามว่าเพื่อนเขาเป็นยังไงคุณตูนบอกเฮ้ยพี่
เขามีความมุ่งมั่นมากในการวิ่งครั้งนี้

ถ้าพี่มดจะไปไหนพี่ต้องมีต้องมีแบบตัวล่อ อ่าบิ๊กทองภูมิไปด้วยหรือจะ อะไรอะ

พี่ทองภูมิ โอ้ยยังไม่เล้าใจพอ เอาแล้ว เอาใหม่คนอื่นพูดชื่ออื่น พี่มดถ้าเกิดน้องพลอยไปไปวิ่งพี่

ทำไมอะ ของตาย
อย่าเลวได้ไหมเอ้ากลับมากันฮะมี

อรุณ อ้าว เฮ้ย

คือคนเข้าไปตำหนิคนเข้าไปคอมเมนต์ปุ๊บชาวเน็ตเนี่ยขุดประวัติเลย
ว่าแฉว่าเนี่ยนะถูกดูสิ คือเขาเพิ่งบูรณะ
อย่างที่เรารู้ว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ย ไปบูรณะ แล้วเป็นคนไทย
พระปางวัดอรุณกันเนี่ยคือเมื่อวานนี้นะฮะเออมันใช่
เป็นสาวหล่อกับประพฤติเนี่ยเรียกได้ว่าความประพฤตินี้
เฉาโชว์เลยอะผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาบอกนางฟ้าใจร้ายกูไม่ใช่แม่พระ
ได้มีการโพสต์แฉภาพถ่ายขนาดยืนโพสต์ท่าถ่ายรูป
โดยใช้เท้าเนี่ยเหยียบอยู่บนพระปรางวัดอรุณ

กระเบื้องแต่ละชิ้นจริงแล้วอย่างที่บอกตอนเข้า

พี่กระเบื้องแต่ชิ้นนี้เขายังต้องเอาของเก่ามาเก็บ
แล้วต้องทำยังไงถ้าสมมุติจะต้องบูรณะใหม่
จะต้องทำไงต้องเอาช่างจากประเทศจีนมาหล่อยังไง

เขาบอกแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีความหมายมีประวัติศาสตร์ของชาติไทย
เมื่อถูกตำหนิกับโพสต์ประชดว่า

ซึ่งหลังจากตัดขาทิ้งไปข้างนะเนี่ย
คือเรื่องของเรื่องถ้าสมมุติไม่ตอบกวนประสาทอย่างนี้

นะฮะมันก็เลยเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเลย

เพราะว่าเจ้าตัวนั้นจบการศึกษาทั้งระดับปริญญาตรี
ปริญญาโทจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะ
ผมรู้แล้วแต่เพราะอะไรทำไมอย่างนี้รู้ไหม พ่อแม่ไม่รัก จริง ไอ้อีบ้า เขาเป็นไกด์เหรอเป็นไกด์ยิ่งต้องรู้สิว่าทำแบบนี้ไม่ได้แล้วต้องเตือนคนที่ทำ มหาวิทยาลัยที่เขาจบเนี่ย
คือเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังคือเอาง่ายล่ะว่า
การศึกษาสูงแต่คนก็เลยบอกว่า ทำไมอะการศึกษาก็สูงเรียนก็ดี ไม่ได้ช่วย
นิยมอันดับหนึ่งแล้วก็ทำตัวไม่ให้ความเคารพ
แล้วที่นี่มันเป็นบ้านเกิดของเราไหม
มันเกินบ้านเกิดเมืองนองพวกเราไหม
คดีด้วยนะเธอ ลักทรัพย์ อุ้ยคดีอะไร โอ้โห พ่อแม่ไม่รักเนี่ย

กับผู้หญิงเนี่ยเวลาไปไหนก็แล้วแต่
ให้นักท่องเที่ยวชายกับหญิงยืนจูบกัน

ไม่ว่าจะไปไหนในสถานที่สำคัญของประเทศไทย

ชอบให้ผู้ชายกับผู้หญิงยืนจูบปากกันในสถานที่ท่องเที่ยว

ทำไมมันถอย ขนาดนี้นะ แล้วก็โพสต์ภาพเนี่ยถ่ายคู่กับแก้วเหล้าจูบปาก
กันดูดดื่มกับลูกทัวร์สาวอีกด้วย

เฮ้ยมันเกินไปนะอันนี้บอกเลยมันเกินไป

อยู่ไหนนะมันอยู่ไหนไอ้แจ๊คคนนี้มันชื่ออะไร ไม่รู้ แต่ไอ้จุด จุดเด่นไม่ใช่

แล้วถ้าสมมุติลูกทัวร์เป็นสาวจะต้องมาจูบปากกับไกด์

ที่จังมากก็คือว่าให้มากะจะมากราบกระเบื้องเนี่ยนะ

แทนที่จะถ้าสมมุติเงียบไปแล้วก็ขอโทษมันก็จะจบ

พี่เขาเพิ่งบูรณปฏิสังขรกันไปเมื่อไม่กี่

ยังต้องเตือนแล้วไม่ให้ทำ
เข้าใจว่าเป็นไกด์ได้ยังไง มีใบอนุญาตประกอบ ไม่ ควรจะทำ แบบนี้ไม่ควร

จริงแล้วมันเป็นแบบของคู่บ้านคู่เมืองอะเป็นสิ่งคู่บ้านคู่เมืองอะนะถ้าจะเหยียบที่หลังมันเหยียบ
มดดำนี่ ไปเหยียบมดดำนะเหยียบมดดำ ทำไม เหยียบหนุ่มก่อนไหม หนุ่ม เอาสิคะ

ช่วงหน้ามีข่าวอะไรของใครบ้าง

สาวกดเงินเจอคนปาดแขนเลย
อย่างนี้ เมืองไทยนะ คุณก็โอเวอร์ไปโอ้โห
ขนาดนั้น
เดี๋ยวกลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส เน็กซ์ จี
เครือข่ายเร็วระดับกิกะบิต
บิวตี้บุฟเฟ่ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่
สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยห้าสิบ สาขา
อะกลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะคุณหนุ่ม สาวกดเงินเจอคุณปอดแข็งนะเธอ อะไรอีกล่ะ
คุณนี่ก็เกินโอเวอร์เดี๋ยวหาข่าวก่อน
หนุ่ม หนุ่มเป็นตุ๊ดมากแต่นี่เธอพกยางมัดผมเหรอ?
เดี๋ยวนี้เธอพกยางมัดผมเหรอ ผมยาว มันยาว
ถ้าผมใส่ผมไม่ใส่เสื้อข้างในอย่างคุณด้วย
ไม่ได้หรอกหนาวแล้วมันออกมา

อ่านี่นะครับมาเรื่องนี้ก่อน

นะฮะเห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วเธอหาว่าฉันเวอร์

ไปเจอแล้วว่าเป็นชายโรคจิต

บอกว่าไม่เคยรู้จักกับผู้ชายคนนี้มาก่อนเลย

จึงรีบกลับไปขึ้นรถยนต์และขับออกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสรรกำแพง
ทำแผลเสร็จแล้วก็เลยแจ้งความร้องทุกข์นะฮะ

ได้มีการจัดกำลังสืบสวนลงพื้นที่นะฮะ
แล้วก็ได้ภาพผู้ชายที่ก่อเหตุ

หวานะครับไม่มีผู้ใดที่จะกล้าเข้าใกล้จนนางไก่
มารดาเนี่ยนะครับอะไรเนี่ยคืออะไรนะ เมื่อกี้เขามีคนมาแสดงความคิดเห็น
ว่าเคยเมื่อกี้ที่เราพูดไกด์คนนั้นน่ะ
กายคนนั้นเคยแบบเอาฝรั่งมาจูบกันในวัดพระแก้วเธอ

เขาบอกนี่นายเอเนี่ยโรคจิตไอ้ผู้หญิงคนเมื่อกี้นี่ที่เป็นไกด์เนี่ยนะ
ต้องไปอยู่กับนายเอเนี่ยแหละให้นายเอกรีดคอสักที

เขาต้องให้มันดาเนี่ยมาคอยมาคอยคุย

ทำไมไม่ใช่ไกด์คนนั้นที่โดนกรีดแขนนะ เนี่ย ไม่คุณเอ้ย
ไปเหยียบอย่างนั้นต้องกรีดขาด้วย

งูกินงูเธอ

นี่คลิปน่ารักจะตายคุณดูสิ
คลิปน่ารักคือ อะไร คืองูเหลือมยักษ์
เขมือบเพื่อนตัวเองเป็นอาหารเขา
เชื่อว่าเดี๋ยวเป็นเพื่อนของลูกเป็นเพื่อนเขาเลี้ยงคู่กันไง

เจ้าของเนี่ยคงจะให้อาหารไม่พอกิน
เลยต้องหาอะไรกินประทังชีวิต

ชวนขนหัวลุกดูเป็นอย่างมาก

ที่เธอเองกินกันเองยังไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย

ฉันก็เห็นเธอกินกันเองเรื่อยมดดำ

ได้กินจากหัวไปหา อ้าวแล้วไอ้ตัวที่ถูก

คือเรื่องราวดังกล่าวถูกแพร่ไปในโลกออนไลน์เนี่ย

ไอ้เจ้าของเนี่ยให้อาหารงูไม่เพียงพอ

เพื่อนกันมันกินกันไม่ลงหรอก
อีบ้า

เพื่อนกันมันกินกันไม่ได้หรอก

ฉันขอพูดเรื่องคนหล่อได้ไหม

เดี๋ยวไปเจอเนี่ยจบเนี่ยเจอแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปเจอ
มโนทั้งหลายสดชื่นกระดีกระดากันทั่วหน้าเลยนะครับ
เพราะไม่กี่วันมานี้น้ำดื่มสิงเขาเปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่ค่ะ

ใกล้ชิดผู้บริโภคสุด
ปลอมตัวมาเป็นแคชเชียร์ในมินิมาตรคุณ
ใครถามก็ไม่ยอมบอกว่าตัวจริงเป็นใคร

สาวที่เข้ามากันเนี่ยเขาฟินกันสุดฤทธิ์เลย
ออกอาการแบบว่า อุดหนุนกันยกใหญ่

งานนี้โดนลุมไปดูคลิปกันนิดนึงไหมฮะ

เพราะมากเลยอะ โอเคครับ

ค้าหล่อจังเลยเนี่ย หล่อเหมือน

คนนี้คนนี้คนโตเจ้านายเจ้าขุนแล้วก็เจ้าสมุทร
พูดง่ายใครที่เป็นสะพ้ายมโนของพ่อเจนะฮะ
อยากไปเจอเจ้านายสุดหล่อสุดฮอตครั้งหน้า
ก็ไปเจอได้วันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้นะครับ
เรียกได้ว่าเป็นปีของเด็กสามคนเลย

แต่พูดถึงน่าจะมีลูกชายเหมือนกันนะ

ผลิตแต่อย่างเธอกับเมเฟื่อง

บัตรเต็มเลยเหรอบัตรเต็มทุกที่นั่งแล้วเขามีโชว์
ไม่บอกไม่บอกต้องไปดูเอง
สนุกเด็กสามคนแบบมาซ้อมร้องเพลงเมื่อวานนี้สุดฤทธิ์เลย
คนไหนถ้าเลือกหนึ่งคนไม่ได้หลาน
โอ้โห หลานไหม ไม่คนไหนไงสมมติว่าคนไหนหล่อ
คนโตนี่จะหวานคนเล็กนี่กำลังมา สูงแล้วนะตัวเล็กนี่สูงแล้วนะ
ขุนสูงสุดหล่อมาก
ตัวเล็กเริ่มหล่อเมื่อวานเจอตัวเล็กหล่อแล้ว

แล้วไม่เข้าใจว่าแฟนคลับจีนอะ

ตึกเต็มไปหมดเลยอยู่หน้ารถรอพ่อ

เมื่อวันฉันไปถ่ายละครที่ตึกแกรมมี่อะ

ผมยาวรับจ๊อปเสริมขายบริการ
เพื่อนยีจะต้องเอาออกจากกลุ่มเหรอ
ประเด็นไม่ได้อยู่ที่เท่าไหร่ประเด็นอยู่ว่าอยากหาย เหรอไม่ดีนะ
อืม
พี่นกน้อย สนับสนุนโดย

คุณพระดำคุณต้องพูดไปแล้วว่าช่องไหนอะไรยังไงจะได้รู้

จ๊อบเสริมขายบริการทำเพื่อนในกลุ่มเนี่ย ทำเล็บเหรอขายบริการเนี่ย ใช่ไหม
จะ หลังจากห่างหายกันไปนาน ล่าสุดมีข่าวเมาส์แซ่บๆสนั่นวงการให้ได้ติดตามกันอีกแล้ว อะต่อ อยากรู้จ้ะ
เมื่อมีข่าวลือกันให้แทรกจากช่องมากสี
เรื่องของนางร้ายสาวปากเจอผมยาว

ว่ากันว่านางร้ายสาวคนนี้
ตอนเริ่มเซ็นสัญญาช่องบางวัน

เกินไป มีนะ
ไม่ทันจะได้ on air แป๊บเดียวแค่นั้นออกรถยุโรปค่ะ อุ้ยเธอตกใจ อ๋อเธอตกใจ ฮะ เหรอ

ยังไงแล้วยังไง บี เอ็ม ซีรีส์โง่อย่างนี้เหรอ?

แล้วก็นางก็ขยันโชว์ของแบรนด์เนมเนี่ย

ไม่จริงหรอกมดดำอะไม่รู้หรอก

ช่วงแรกเธอทำตัวน่าสงสาร

แต่เบื้องหลังเนี่ยมีรูปไป
แต่เขามีรูปอยู่ในเว็บขายบริการ

ฉันไม่เชื่อ ไม่แต่ฉันไม่เชื่อ ในแฟนเพจ
โอ้คุณไปเล่นน่ะ

เพราะเพื่อนฉัน เอาอักษรตัวหน้ามาเลย

ชื่อจริงอันนี้ เฮ้ยผมรู้ได้ไงอะ นี่มันลายมือหรือ เอา
รู้กันแล้วกัน โถมันยังมีมากกว่านั้นอีกที่ฉันรู้โถ
บางคนที่เรารู้สึกว่าสวยซื้อแบรนดเนมยิ่งกว่านั้นอีก
เยอะแยะฉันเคยไปจ้าเอ๋มากับตัวด้วย แบรนด์เนมของจริง
จากเมืองนอกเมืองนาเธอคือเพื่อนร่วมช่องเนี่ยก็
ต่างรู้เพราะตอนแรกมีภาพเนี่ยไปโป๊ะลงเว็บไซต์ปรากฏ
ว่ากลายเป็นแบบเพื่อนของเพื่อนมาซื้อกันเองไงเรื่องนี้มาถึงโป๊ะอย่าง
อย่างล่าสุดเนี่ยถ่ายละครยังไม่ทันจบเธอก็แอบย่องไปอัพหน้าใหม่ที่เกาหลีมาเธอ
แล้วก็จนต้องพักกองไปเป็นเดือนพอกลับมาเนี่ยหน้าเปลี่ยนไปจนนึกว่าคนละคนเลย
ข่าวยังเมาส์อีกว่าช่วงแรกนางร้ายคนนี้เข้าไปอยู่ในกลุ่มนักร้องสุดแซ่บ

ตอนเขียนตอนที่ได้ข้อมูลมาค่อนข้างมันค่อนข้างชัดเจน

แต่ไปมาเนี่ยไปอยู่นักร้องนักร้องเขาก็เริ่มรู้เนาะ
นักร้องก็ไม่ให้อยู่ด้วยเธอเลยไปอยู่กับอีกกลุ่ม
เป็นไฮโซแท้ๆ เป็นไฮโซแท้ๆแต่อยู่ได้แป๊บเดียว
คนในกลุ่มก็จับได้ว่าเพื่อนของเพื่อนเคยกินมาแล้ว
เคยไปซื้อมาแล้วเคยเป็นลูกค้ามาแล้ว

อัปเกรดไงคนเรามันเริ่มมีแบรนด์เนมคนเราจะต้องมีทุกอย่างเนอะ
ชื่อเสียง ก็ต้องมีกลุ่มไง ก็มีที่โชว์ ไปกล่าวหาเขาหรือเปล่า

มีกลุ่มกับเขาไหม สุชาวพงศ์วิชัยผม
เขาขี่จักรยานข้ามจังหวัดคุณขี่เขาได้เหรอ?
เออไม่มีแฟทเลย
ก็คือพ่ออยากไปเป็นไฮโซอยากไปอยู่กับกลุ่มไฮโซ
ไฮโซเขาก็เลยเมาส์กันไงว่าเนี่ยแหละ

หนังกระติกรัดหัวหลุดรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง อะต่อ เป็นพี่มด ไฮโซ original เลยเมื่อก่อนออกรายการไงไฮโซบ้านนอกไง ใช่ไง อะไร ทำอะไรก็ไม่เป็นทักอย่าง
เห็นมันนอนเปรย์ทุกตอนเลย พี่ไปอยู่ทำไมทำอะไรก็เห็น
จะเป็น อ้าวกัญชัยเรื่องที่คุณจะต้องยุ่งแอปสงกรานต์

ถ้าหนุ่มไม่ยุบหนุ่มก็ต้องไปลาออกจากไทยรัฐทีวีนะ

แม้ความสัมพันธ์ของแอฟกับหนุ่มสงกรานต์

แต่ทั้งคู่ก็ยังทำหน้าที่พ่อแล้วก็แม่ที่ดีให้กับ
น้องปีใหม่ลูกสาวตัวเองไม่ขาดตกบกพร่องนะครับ
น้องปีใหม่มีงานแสดงคอนเสิร์ตก่อนเปิดก่อนปิดเทอมนะฮะ
ทำให้เอาคุณแม่แอฟเนี่ยตื่นเต้นตกใจดีใจสุดนะครับ

พร้อมกับคอยให้กำลังใจน้องปีใหม่ที่โรงเรียนด้วยนะครับ
เพื่อส่งแรงเชียร์ให้กับน้องปีใหม่ที่กรุงเทพ
แม้จะไม่มีรูปครอบครัวให้เห็นแต่ก็มีตาดีแอบเห็นนะครับ
ว่าสาวแอฟกับหนุ่มสงกรานนั้นมีการร่วมเฟรมอยู่ด้วยกันด้วย
ไปดูนี่ครับ ก็ลูกไงลูกไงลูกไง

ตัดอย่างนี้ไปอะ เขาไม่ได้ตั้งใจไง ไม่ใช่นี่

ไอจีของคุณก้องทัพพลังศรี
เขาเอาลูกไปเที่ยวด้วยกันไงเออ

เขาเป็นกิจกรรมของแบบว่ามีคุณเอมพินทองทา
แล้วก็ของคุณก้องทัพพลัง

พวกเฉลิมเฉลิม ชินวัตรอะไร อะไรไงสงกรานต์ใช่ไหม

เขาบอกว่าวันนี้ลูกมีหนึ่งโชว์
เขาตื่นเต้นมากนี่อ่านในไอจีแอฟนะ

คือก็เรียกว่าคนเนี่ยก็เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายนะครับ
บอกว่าอยากเห็น ทุกคนเนี่ยนะฮะได้มีการถ่ายรูปร่วมกัน งานโรงเรียนใช่ไหม
ทั้งคุณปีใหม่ทั้งคุณสงกรานแล้วก็คุณแอฟนะครับ

แต่เขาไม่ได้ถ่ายรูปคู่กันจริงจังนี่คุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้หมู่เรียกว่ารูปหมู่
แต่ว่ายังมีต่อนะระหว่างให้กำลังใจน้องปีใหม่

เหงื่อท่วมเลยพร้อมข้อความดราม่าภาษาอังกฤษนะครับ
เชิงตัดเพาะแบบยาวเหยียดโดยมีเนื้อความนะฮะว่า
อย่ายอมแพ้เราอยู่ที่นี่เพื่อพิสูจน์ตัวเอง
เลือดเหงื่อและน้ำตาไม่ได้แก้ปัญหาความไร้เหตุผลนะฮะ
แม้ว่าหนทางข้างหน้ามันอาจจะไม่ง่ายก็ตาม

เราไม่สนใจข่าวก็สิบหรือข่าวในสื่อโซเชียล แต่เรามุ่งมั่นเพื่อ ยาวจริงๆ
เป้าหมายแม้ว่าจะต้องเริ่มต้นจากจุดที่ต่ำที่สุดก็ตาม

แต่ว่าดูโพสเจอร์แล้วน่าจะ

ดูการวางภาพนะวางมุมดวงตามันน่าจะใช่ นั่นอ้าวก็จะพูด แฟนๆเขาเชียร์มากเลย แต่เอ๋เอ๋ไม่ได้ลง
ผู้หญิงอีกคนไปเลยแสดงว่าเขามีลูกชายสองคนก็

ผู้หญิงคนไปเลยครับผู้หญิงคนไปเลยครับนางบอก รอท้องเร็วผู้เอ๋แข็งแรงเนอะ อุ้ย
มีนมให้ลูกกินเป็นหลายปีเลย
น้องภูอะคนแรกอะโอ้โห โอเค

คุณมานี่ใช่ไหมมีสิ เอามีสิ นม อ้าวโอเค สวัสดีครับไปก่อนสวัสดีครับ

พรุ่งนี้มีนะคะ